คุณผู้ชมครับเศรษฐีนีเมืองประจวบ

แต่ว่าล่าสุดมีคนไปพบว่าถูกฆาตกรรม
แล้วก็เอาศพไปยัดเอาไว้ใต้ถุนบ้านซึ่งเป็นห้องเก็บของ
สืบไปสืบมาเหมือนกับปมเรื่องนี้จะเกี่ยวข้องกับเรื่องเงิน

เพราะว่าเธอเคยเปลยเอาไว้กับญาติว่า
ถ้าเธอเป็นอะไรน่าจะเป็นเพราะผู้ชายคนนี้
แต่ปมเหตุมันเกิดจากอะไรไปเจาะประเด็นเรื่องนี้พร้อมกันครับ นี่คือสภาพศพนางสาวบุญเรือนโคปีชาวัย สี่สิบเก้า ปีถูกฆ่ายัดศพหมกห้องเก็บของใต้ถุนบ้านเลขที่ เจ็ดทับสาม หมู่ หก บ้านหนองหอยตำบลอ่างทองอำเภอทับ
แก่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เธอถูกฆาตกรรมคาบ้านสภาพศพนอนตะแคงคว่ำหน้าในชุดทำงาน
บนตัวพบจอบซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นอาวุธที่ใช้ลงมือสังหาร
ตำรวจทัพสแก่เข้าเก็บหลักฐาน
พบถูกตีเข้ากกหูซ้ายจนกระโหลกแตก
คอถูกฟาดจนยุบใบหน้าเละแทบไม่มีเขาโครงเดิม
และโดนฟาดจนกรามหักมีทรัพย์สินที่สูญหายเป็นกระเป๋าและโทรศัพท์
ขวัญชัยโคปีชาซึ่งเป็นพี่ชาย
บอกน้องสาวทำสวนมะพร้าวหลายสิบไร่
เลี้ยงวัวหลายสิบตัวมีฐานะขั้นเศรษฐี
ปกติบ้านหลังนี้น้องจะอยู่คนเดียว
แต่ช่วงหลังมาพบว่ามีชายมาติดพันธ
เมื่อวานโทรศัพท์มาหาน้องติดต่อไม่ได้
จึงมาดูก็พบว่าถูกฆ่า
ขณะที่สุธาสินีแก้วมณีโชธพี่สาวอีกคนให้การสอดคล้องกัน
บอกตำรวจเรียกตัวผู้ต้องสงสัยไปสอบปากคำ
ตั้งแต่เมื่อคืนผู้ชายคนนี้มักเข้าออกบ้านน้องเป็นประจำ
น้องเคยเล่าให้ฟังว่าชอบมาขอเงิน
และที่สำคัญน้องสาวเคยบอกว่า
ถ้าตายไปให้รู้ไว้เลยว่าเป็นฝีมือของผู้ชายคนนี้
แล้วน้องสาวก็เคยเล่าให้ฟังไหมครับว่ามีปัญหาอะไรกัน

ชอบของเงินเพราะผู้ชายจะเป็นหนี้สินเยอะ อืม อ่า
แล้วเขาก็พูดว่าอย่างนี้ว่าถ้ากูเป็นอะไรไปก็มึงนั่นแหละ

ถ้ากูตายไปพี่น้องกูก็ไม่เอามึงไว้เขาว่างี้มึงก็ต้องติดคุก พูดง่ายๆก็คือมันมีปัญหากันอยู่อยู่แล้ว ก็คงเอาเรื่องเงินเรื่องทองกันนั่นแหละ มันต้องมีปัญหาเรื่องเงินเรื่องเดียวเขาเรื่องเงินอย่างเดียวไม่มีอะไรหรอก

ตำรวจจึงเชิญตัวผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ซึ่งเจ้าตัวยืนกรานปฏิเสธว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
พร้อมยืนยันความบริสุทธิ์
ตำรวจยังคงทำงานควบคู่กันไป

รวบรวมหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวข้อง
ทั้งวัตถุพยานในที่เกิดเหตุ
ตรวจสอบกล้องวงจรปิดเพื่อหาเบาะแสคนร้าย
ใช้เทคนิคพิเศษติดตามการใช้โทรศัพท์ของผู้ตายที่ศูนย์หาย
เพื่อเข้าใกล้คนร้ายให้มากที่สุด
ปมตายครั้งนี้ชุดคลี่คลายคดีให้น้ำหนักไปที่เรื่องความหึงหวง
คาดว่าก่อนถูกฆ่าอาจมีปากเสียงรุนแรงกับฆาตกร
จึงถูกฆ่าตายสยองรูปคดีไม่น่าซับซ้อน
ล่าสุดตำรวจพอได้เบาะแสอะไรบางอย่างแล้ว
รอนับถอยหลังกระชากชมหน้าฆาตกร
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน